คนในวงการลูกทุ่งเนี่ยขออีกหนึ่งคดีความแล้วกัน
หลายคนยังจำกันได้คุณก้องห้วยไร่
ที่ถูกผู้จัดแสดงคอนเสิร์ตที่ต่างประเทศนะคะ
เขาได้ฟ้องร้องค่ะเพราะว่าเขาหาว่าคุณก้องเนี่ย
เบี้ยวการแสดงไปเบี้ยวคอนเสิร์ตที่ประเทศ

แล้วก็เส้นตายของเขาก็คือสิ้นเดือนพฤษภาคม
คู่กรณีนั้นขีดเส้นตายว่าจะให้นักร้องดังเข้ามาเคลียร์นะคะ
วันนี้ค่ะมีงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องบึงกาล

มีนักแสดงแถวหน้าร่วมงานคับข้างเลย
แล้วก็มีทั้งชาวคุณชาคิดแย้มนาม

รวมถึงนักแสดงโกอินเตอร์พี่ปูวิทยานะคะ
รวมถึงหนึ่งคนนี้ด้วยคุณก้องห้วยไร่ค่ะ
ตอนแรกทีมงานก็แจ้งว่านักแสดงในภาพนะ
มีทั้งหมดสี่คนคือออมลำไยพี่ปูแล้วคุณก้อง

นักข่าวก็ตั้งใจไปสอบถามความคืบหน้าเรื่องคดีความของคุณก้องห้วยไร่นี่แหละนะ

สรุปแล้วเคลียร์กันได้หรือยังนะคะ

พอไปถึงงานแถลงข่าวนั้นฝ่ายประชาสัมพันธ์บอกว่า
คุณก้องขอถอนตัวจากหนังเรื่องนี้ไปแล้ว

โดยให้เหตุผลว่าคิวงานไม่ตรงค่ะ
แถมมีข่าวลือว่าเรียกค่าตัวหลักสิบล้านเลย
จริงหรือเปล่าไปฟังคำตอบจากโปรดิวเซอร์ของหนังเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ

ยังไม่ได้ยังไม่ได้บอกว่าแคนเซิลอะไร
เพราะว่าเราแค่ประสานงาน

ก็มันก็อยู่ในอยู่ในช่วงของการการตกลงกันดีกว่าครับ
เพราะว่าเลสค่าตัวนักแสดงก็น่าจะมาตรฐานนะครับ

ไม่ได้เรื่องมากครับ อนาคตจะกลับมาเล่นไหมคะ?

ทางการแสดงของคุณก้องเนี่ยไม่ธรรมดานะคะ

ก้องเนี่ยคิวงานเขาฮอตจริงอะไรจริงนะคะ
มันก็เลยส่งผลกระทบกับคิวงานของงานอื่นด้วย
ก็เลยมีปัญหาอย่างที่ฟ้องร้องกันในขณะนี้
แต่พี่ก้องเองยืนยันนะว่ามันเกิดจากการสื่อสารที่ผิดพลาด
เดี๋ยวเรื่องคดีความ เรามา อัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ คุณค่ะ